ถ้าพูดถึงชื่อของเสียมีท่าเต้นให้คุณชนะเต้น
เรียกว่าพ่อเรียกว่าพี่
เรียกว่าเสียชัดสายเปย์นี่แหละจ้า
ควงแฟนสาวไปไหนทำบุญไหว้ไอ้ไข่

สิบเอ็ด พร้อมกับโชว์อะไรเด็ดๆกันด้วย

วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
มีชาวบ้านมีนักเสียงโชคมากันแน่นเลย

ทำพิธีแบบนี้เจิมหน้าผากเจิมกระเป๋าเงิน
เจิมรถยนต์กับพระอาจารย์กุยเจ้าอาวาส
เป็นเกจิดังเมืองปฐุมธานีเลยนะคะ
แล้วก็มากราบไหว้ขอพรแก้บน
ถวายของจุดประทัดให้กับไอ้ไข่มากันแน่นเลย
เสียชัดสายเปย์ควงแขนคุณทัศนีหรือน้องออม
ภรรยาสาวที่เพิ่งแต่งงานกันไปหมาดเนี่ยค่ะ
เดินทางมาที่วัดแห่งนี้วัดโปรยฝนคลอง๑๑
เพื่อเจิมหน้าผากกับพระอาจารย์กุยเหมือนกัน
เสริมสิริมงคลนะคะเพิ่มความปังปังปังในชีวิต
อกจากนี้ก็มีการร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้วย
เป็นจำนวนเงินทั้งหมด เก้าพัน
ไม่มีแบบว่าอึกอักยึกยักษ์เลย
แล้วนี่นะคะเลขสวย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ร่วมสร้างโบสถ์นะคะทำบุญไป
เขาบอกว่ายอดขายหน่อกล้วยมีออเดอร์มากขึ้น
ก็คือทำให้เขาเหมือนแบบว่าธุรกิจการค้าขายดีขึ้น
และยังดวงดีได้เจอเรื่องบุภเพสันนิวา
ได้พบเจอกับสาวคนนี้
ตามที่ได้เคยขอพรเอาไว้
มาขอพรนะให้ได้เจอความรักที่ดี
แล้วก็ยอดขายหน่อกล้วยก็ดีขึ้น

ใช่วัดแห่งนี้เขามีความเชื่อด้วยนะ
เขาว่ากันว่าใครที่มาขอพรมักจะสมหวังได้ดั่งใจ
มาขอเอาไว้ซื้อสักหน่อยก็แล้วกัน

แหมอะไรก็สมหวังดั่งใจไปแล้ว
ไม่รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งจะตามมาหรือไม่อดใจรอดูกันนะจ๊ะ
ขอพงขอพรอะไรก็ว่ากันไปพรหนึ่งที่ผมขอแต่ไม่เคยสำเร็จสักที
คือพรจ้าพร
คืนนี้ขอนอนบ้านน้องพรได้ไหม
ขอพรนะไปขอพ่อพรเถอะ